พาไปดูอีกหนึ่งที่นะฮะที่จังหวัดอ่างทองเจอกับเหตุระทึกแหมออกมาซิ่งเร็วแรงแซงโควิดกันถึงกลางเมืองเลยเหรอ
แบบนี้คุณตำรวจต้องจัดการครับ
ดูบิดมิดไมค์อะ
เป็นวินาทีที่พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเขาขับขี่มอเตอร์ไซค์เพื่ออะไร
เพื่อติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

เราก็เห็นอยู่นะเดี๋ยวจะวงกลมแดงให้ดูว่า
เขาบิดไล่ตามใคร
ก็คือเหล่าบรรดาวัยรุ่นที่ออกมารวมตัวกันซิ่ง

นั่นคือไอ้พวกเด็กแว้นสายซิ่งมารวมตัวกัน
แล้วตอนนี้มันกำลังบิดหนีคุณตำรวจ

ถูกต้องมีกันตั้งหลายคันนะเห็นไหมมากันหลายคนเลยนะครับ
ไล่ล่ากันตั้งแต่นอกเมืองนะ

ก็เป็นทางตำรวจสพเมืองอ่างทองครับ

เสียงดังสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

แต่นั่นคือการรวมตัวกันสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน

เพราะฉะนั้นคุณตำรวจต้องจัดการ
พอไอ้กลุ่มวัยรุ่นเจอตำรวจเท่านั้นแหละ

แต่มันก็มีบางคนที่เป็นพวกมือใหม่

ไอ้พวกนี้ก็เรียบร้อยนี่พยายามหมอบนะพยายามหมอบ

ไม่ใช่ หมอบ ให้มันเร็วขึ้น ปะโถ เอ้ยเนี่ยไอ้พวกสายหมอบใช่ไหม หมอบให้มันเร็วใช่ไหม อ๋ อ
โดนสุดท้ายโดนจับเอาไปดูภาพตอนจับได้
จับได้สามคนฮะเป็นเยาวชนนะครับ
เนี่ยแต่ละคนโอ้ย รถเรถเนี่ยนะครับก็ ดูสิ

ผู้ปกครองที่เป็นคนไปซื้อให้ไปดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ให้

แล้วที่ผิดหนักมากว่านั้นก็คือรถพวกนี้ไปดัดแปลงอีก

ก็ต้องโดนคุณตำรวจเรียกมาว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
ด้วยความคึกขนองอะนะวัยรุ่นนะ
ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดถึงหัวอกพ่อแม่
คนที่รับผิดชอบก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ